เกษตรทำเงินจะพาไปรู้จักกับวิธีในการหาเงินแบบง่าย
ในการสร้างคอนโดให้อึง

ปกติคอนโดมักจะมีไว้ให้หนูอยู่
ใช่ สำหรับคุณอะนะ

แล้วสร้างรายได้ดีด้วยเขาทำได้อย่างไร
ติดตามเลยในช่วงของเกษตรทำเงิน เกษตรทำ เงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
โอ้โห ลูกออสเยอะขนาดนี้
รวมตัวกันมันจะไปเติบโตที่ไหนต่อล่ะครับเนี่ย
บ่อเลี้ยงลูกออสจำนวนมากโตมามันเป็นตัวอะไรกัน

สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรปีละ สี่ถึงห้า แสนบาทเลยนะครับ
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่ฟาร์มกบสองพี่น้อง
อยู่ที่บ้านกระโดนตำบลหนองไข่น้ำอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
มาเจอกับเจ้าของฟาร์มก็คือลุงชะอ้อนแผนโคกสูงอายุเจ็ดสิบปี
ท่านนี้เนี่ยเป็นอดีตเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดเมื่อปี สองพันห้า
และปราชญ์ชาวบ้านปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จากเกษตรจังหวัดนครราชสีมา
ลุงชะอ้อนในวัยเจ็ดสิบปีสร้างรายได้ให้กับตัวเอง
ปีละ สี่ถึงห้า แสนบาทด้วยการทำสิ่งนี้

ก่อนที่ว่าเราจะเห็นไหมที่เป็นในกระมังที่
วางไว้เฉยมันก็กินกลางคืนเหมือนกันไง
ที่ว่าไอ้อึ่งมันหากินมันก็หากินกลางคืน

วางเรียงรายกันจำนวน สิบเอ็ด คอนโด
อยู่ภายในสวนข้างบ้านของลุงชะอ้อน
ใช่แล้วครับนี่เป็นการเลี้ยงอึ่งคอนโดในแบบฉบับลุงชะอ้อน
เป็นอึ่งพันปากขวดอาศัยอยู่ในคอนโด
ต้องปิดปากคอนโดให้สนิทเอาไว้อย่างนี้เลยครับ
ข้อดีก็คือช่วยป้องกันศัตรูหนูงูแมว
ที่เป็นศัตรูตัวชะกาดของอึงอ่างเลยครับ
สำหรับคอนโดอึงก็ทำได้ง่ายนะครับ
ด้วยการนำยางรถยนต์มาวางซ้อนทับกันสามชั้น
ที่ตรงนี้แหละครับเป็นที่เพาะขยายพันอึ่ง
และหลังจากที่แม่อึ่งได้รับการผสมจากพ่อพันธุ์แล้ว

เมื่อแม่อึงออกไข่แล้วลุงชะอ้อนจะใช้เวลาประมาณหกวัน
แล้วนำลูกออสเนี่ยไปทำการแยกอนุบาลภายในบ่อพักก่อน
แล้วปล่อยให้ลูกออสเนี่ยอยู่ในบ่อพักจนแข็งแรงดีก่อน
แล้วนำมาแยกเลี้ยงในคอนโดหรือยางรถยนต์ที่เตรียมไว้
คอนโดก็ต้องมีอาหารนะครับ
สำหรับหนึ่งคอนโดสามารถเลี้ยงอึ่งได้ประมาณสี่สิบตัว
แต่ละคอนโดที่เลี้ยงเนี่ยจะแยกระหว่างตัวผู้และตัวเมีย
ดูแลได้ง่ายและใกล้บ้านโตพร้อม

ทำให้สร้างรายได้ สี่ถึงห้า แสนบาทต่อปีเลยครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ

ใครจะเชื่อว่าอึ่งจะอยู่คอนโด
โอ้โหคุณชนะอยู่คอนโดไหม
อยู่คอนโดบ้างในพัก
มันก็อยู่ใกล้กับที่ทำงานดี